ท่องเที่ยวในเชิงอนุรักษ์กำลังเป็นที่นิยมเพิ่มมากขึ้นนะครับ
และใครที่ชอบการพักผ่อนในแบบโฮมสเตย์แบบใกล้ชิดธรรมชาติ
คู่ไปกับการเรียนรู้การเลี้ยงปลาในกระชัง
แถมยังได้ศึกษาการปลูกย่าทะเลริมทะเลอันดามัน
คุณกมลวันการีพัฒน์จะพาไปสัมผัสกับการท่องเที่ยว
ที่ได้ใกล้ชิดธรรมชาติโดยไม่ทำลายธรรมชาติที่จังหวัดตรังนะครับ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
เรือนไม้หลังกระทัดรัดยื่นลงไปในคลองสิเกาจังหวัดตรัง

ของป่าชายเลนที่เบียดตัวกันอย่างแน่นหนา

การันตีด้วยรางวัลมาตรฐานโฮมสเตย์ไทยค่ะ
บ่อหินฟาร์มสเตย์เนี่ยเกิดจากวิสาหกิจชุมชนนะฮะ
ซึ่งเกิดจากการรวมตัวของกลุ่มผู้เลี้ยงปลาในกระชัง
ประมาณสักยี่สิบสามครอบครัวที่จะมารวมตัวกัน
แล้วเราก็พัฒนาต่อเนื่องนะครับ

รวมทั้งวิถีการประมงชายฝั่งของเราเนี่ย
มาเป็นต้นทุนในเรื่องของการจัดการท่องเที่ยว
สำหรับที่พักถึงจะเรียบง่าย
มีฟูกบางผ้าห่มหนึ่งพื้นหมอนหนึ่งใบ
แต่เน้นความสะอาดและสะดวกสบาย
นักท่องเที่ยวสามารถชมวิถีการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ

ที่มีทั้งปลาเก๋าและปลากระพงขาว
ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาชีพหลักของชาวบ้านที่นี่เลยล่ะค่ะ

ใจดีก็ช่วยกันยกตะข่ายให้ดูปลาเก๋าตัวใหญ่ดิ้นดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กในกระชังค่ะ
กิจกรรมอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
จึงเปิดศูนย์เรียนรู้ธนาคารต้นกล้าย่าทะเลสำหรับเพาะเมล็ดและขยายพันธุ์
อายุครบสามเดือนก็จะเริ่มเอาไปปลูกเพื่อเป็นแหล่งหากินของสัตว์ทะเลหายากอย่างพยูนนั่นเองค่ะ
จากนั้นขอลงพื้นที่มุ่งหน้าสู่หาดคลองสนแห่งท้องทะเลตรัง
บทนักอนุรักษ์ปลูกย่าทะเลพร้อมกับนักท่องเที่ยวค่ะ
โดยจะขึงเชือกแบ่งเป็นตารางเก้าช่องก่อนนะคะ

เพื่อให้ญาติทะเลสามารถเติบโตและมีพื้นที่แพร่พันธุ์ได้อย่างสะดวก
ภารกิจปลูกย่าทะเลจบลงไปพร้อมกับอาทิตย์ที่เริ่มอ่อนแรง
ขอตัวกลับไปเติมพลังที่โฮมสเตย์
ด้วยอาหารทะเลสดมื้อใหญ่
อย่างปลาทอดขมิ้นแกงส้มก้านคูณรสจัดจ้านและข้าวสวยร้อน
เพลิดเพลินไปกับการชมการแสดงลิเกป่า
ศิลปะการละเล่นท้องถิ่นของเมืองใต้ที่หาชมได้ยาก
ความสุขเล็กเหล่านี้หาได้ที่บ่อหินฟาร์มสเตย์

นักเดินทางมาเยือนสักครั้ง

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน